พาไปดูชีวิตสุดชิวของพระเอกคนนี้

เพราะว่าคนนี้คุณผู้ชมเจอได้ทุกที่

ที่แรกเลยค่ะปั๊มน้ำมันทั่วประเทศไทยเนี่ยนะคะ

ทะเบียนรถหันมาก่อนทะเบียนรถอยู่ไหนอะ

อย่างล่าสุดค่ะหนุ่มมาริโอเขาไปโลดทริปทางใต้ค่ะ

เอฟซีที่บังเอิญเจอก็กรี๊ดการ์ดกันใหญ่ค่ะ

ส่วนก่อนหน้านี้นะคะก็มีคลิปออกมาจากเหล่าชาวเน็ตหลายคนเลยค่ะ
ว่าหนุ่มโอของเขาเนี่ยก็คือเขาก็ขับรถคู่ใจ
ไปเติมน้ำมันหลายที่เช่นเดียวกันค่ะใครเจอก็เข้าไปทักเข้าไปทาย
เข้าไปขอถ่ายรูปเจ้าตัวก็ยิ้มต้อนรับกันนะคะโอ้โหสมกับเป็นคนของ
ประชาชนสุดไปเลยจ้าแต่ขอนิดนึงนะคะทีมงานเมื่อสักครู่อะ
ทะเบียนรถคันแรกเลยอะมันเลขอะไรอะจดไม่ทันอะ
ฉันจดก่อนแป๊บนึง ช่วยจำนะอันนี้เป็นรถ
แล้วนะคะอีกที่หนึ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอนุ่ม
ขับรถอยู่บนถนนดีค่ะหันซ้ายเหลียวขวาเอ้าคันข้าง
เฮ้ยมาริโอนี่มันพระเอกในฝันของฉันนี่นะ
ฉันดูละครอยู่ฉันเพอร์เจอร์อยู่ว่าฉันเป็น ยาย่าโอ้จันจิหรือเปล่าเพื่อนเขา
เพื่อนเอาผู้ชายโทษดักฟันไปเลย นะ
คือมาริโอเนี่ยเขาจะขับรถแบบวินเทจใช่ไหมคุณผู้ชม
หลายคนก็เห็นแบบเห็นชัดเลยว่ามานั่งกับใครอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
และรถเขาก็โดดเด่นเนี่ยค่ะมันก็ชวนมองอยู่นะคะหันไปเจออีกทีอุ้ยมาริโอฟินไปเลยค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะที่คุณสามารถเจอกับหนุ่มคนนี้ได้นะคะนั่นก็คือ ตลาดนัดจ้า
ด้วยความที่เป็นแบบพระเอกติดดินเนี่ยค่ะโอ้โหดูดน้ำแบบคุยโทรศัพท์แบบเชิบอะแล้วหน้าสดเอาอยู่หล่อยังไงก็หล่อทะลุตลาดนัดมาเลย
แตงโมปั่นแล้วก็กินเครปด้วย
ใครบอกว่าซุปตากินหรูอยู่แพงไม่ใช่นะคะไม่ใช่สำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะ
ไปซื้อน้ำสตอเบอรี่ซื้อเครปซื้อของกินเดินสวนทักทายแบบอย่างนี้เลย
แบบชิล ใช่หลายคนก็สวัสดีค่ะพี่โอ ชอบนะของ
นะคะหลายที่ที่เจอหนุ่มคนนี้การันตีได้เลยนะคะว่าหล่อจริงแถมไม่หญิง friendly มากเวอร์
ขนาดผู้ชายด้วยกันเห็นตัวจริงยังชมว่าหล่อเลยนะคะ
ฉันว่าคนเขียนได้เลยกิติพัฒน์นี่แหละค่ะ

แล้วเรื่องของความเป็นกันเองบอกเลยนะคะว่า
ก็นั่นแสดงว่าความน่ารักของมาริโอเนี่ย
เขาเสมอต้นเสมอปลาย

แล้วก็เข้าถึงได้ในที่ที่แบบพวกเราก็เดินกันอยู่

เมนูนี้น่าจะฮิตนะไอ้เคลปแบบแตงโมปั่นเนี่ยคุณผู้ชม

วันนี้มีหกเยอะมากเธอมันเลิศ